สะท้อนความเป็นจริงที่เกิดขึ้น
กับสังคมบ้านนี้เมืองนี้นะคะคุณผู้ชม

ศพที่สองเนี่ยเศร้ามากหดหูมาก

เอาศพแรกก่อนนะครับคุณผู้ชมจุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือบริเวณถนนวิภาวดี
ขาออกนี่ใจกลางกรุงเทพมหานครเมืองหลวงของไทยนะฮะ
ขาออกก่อนถึงแยกเกษตรสามร้อยเมตรค่ะ
จุดนี้เป็นความรับผิดชอบของสนวิภาวดีรังสิตนะคะ
สุดท้ายแล้วตำรวจมาไหมตำรวจมาแล้วก็บอกว่า
ไม่ได้เกี่ยวกับโควิดนะนี่สบายใจได้ค่ะ

ตอนแรกคนที่ไปดูเขาบอกว่าโควิดแน่
ซัดทอดให้โควิดก่อนเลยโควิดแน่
สุดท้ายตำรวจบอกว่าไม่ใช่นะคะ
ผู้ชายคนนี้เขามีอาการคือพิษสุราเรื้อรังเมาสุรา
ตำรวจแนะนำให้กลับไปพักที่บ้าน

ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโควิดแต่อย่างใด
แต่ศพที่สองโควิดเต็มค่ะคุณผู้ชม
คุณลุงขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
หมอหนูนายกตื่นแล้วก็ดูข่าวนี้
นายกจำได้ไหมสั่งการบอกว่าให้หน่วยงานบูรณาการทำงานกัน
ต่อไปนี้จะต้องไม่เห็นภาพคนตายข้างถนนแบบนี้
คุกเข่าฟุบตายข้างถนนแบบนี้ค่ะ
ศพสองมาจากโควิดเต็ม
มาจากโควิดโดยที่เจ้าตัวไม่ได้รู้
ไม่ได้มีโอกาสได้รู้เลยว่าตัวเองติดโควิด

ไม่ได้ไปตรวจตรวจก็ต้องเสียตังค์ตรวจ
ขนาดเงินจะไปกินยังไม่มีเลย
สุดท้ายแล้วไม่ได้ตรวจมารู้อะไร

เป็นเรื่องที่เศร้ามากเลยนะคะ
เฟซบุ๊คเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะของผู้ชายคนหนึ่งค่ะ

มอเตอร์ไซค์รับจ้างนั่งคุกเข่าคว่ำหน้าแบบนี้นะ

บวกกับสะท้อนความรู้สึก

เขาบอกว่าเศร้าใจจังประเทศไทย
ต้องมีคนมาเสียชีวิตข้างถนนแบบนี้

พลิกตัวขึ้นมาก็แข็งท่านี้เลย

เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมเกิดขึ้นที่
ตรงข้ามโรงพยาบาลจุลาลงกรสภากาชาติไทยเลย

แล้วคนที่รู้จักคุณลุงที่เสียชีวิตเนี่ย
ให้ข้อมูลในคอมเมนต์นะคะบอกว่า

ก่อนจะตายเนี่ยไอหนักมาก
ไอจนสุดสุดแล้วตาย

ใช่ค่ะเศร้าแล้วใช่ไหมคะจากโพสต์

มาโพสต์ในเฟซบุ๊ก

ผู้เสียชีวิตเป็นลุงของเราเอง
ลุงมีอาชีพขับวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง

ติดโควิดลุงหยุดงานไปหลายวัน

พอไม่มีรายได้ทำไงคะตัดสินใจ
กลับออกมาขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างทั้ง

ลุงไม่มีโอกาสรู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองติดโควิด
แต่คนในครอบครัวรู้รู้จากไหน

รู้จากผลการชนะสูตรพลิกศพ

ก็คือมันมีคอมเมนต์ที่มาต่อว่าลุง

คิดว่าเป็นโรคประจำตัวอาการโรคประจำตัวกำเริบ

คืออย่ามาว่าลุงของเธอเลยนะคะ
สำหรับคนที่โพสต์รายนี้เธอบอกว่า

มีใครบ้างอยากจะมานอนตายข้างถนนแบบนี้

เขาไม่ได้มีโอกาสไปตรวจไง
ถ้าตรวจรู้เขาก็ไปรักษาไงนะคะ

บอกว่าถ้ารัฐบาลมีการบริหารจัดการที่ดี

มีข้าวให้กินมีเงินจ่ายค่าเช่าบ้าน
ค่าไฟประชาชนเข้าถึงการตรวจ

คงไม่มีใครที่ตายข้างถนนแบบนี้ค่ะ
อีกหนึ่งศพ เจ็บปวดหัวใจจริงๆเจอแบบนี้ทุกวันทุกวันเลย ค่ะ